คุณผู้ชมที่นครราชศรีมานะคะบอกมีสามีภรรยาผัวเมียคู่นึงเนาะ
อยู่กินกันมาหกปีแล้วมีลูกสองคนทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารักกันดี
มีปากเสียงบ้างตามภาษาผัวเมียแหละแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลย
อยู่อยู่เมื่อวานนี้เมียวิ่งกุมคอมาเลยค่ะไปบ้านตรงข้ามบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วเลือดอาบทั้งตัวคือโดนแทงที่คอโดนแทงที่แขนโดนแทงที่แบบ เต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
นี่ตอนกู้ภัยไปถึงคือฝ่ายเมียหมดสติไปแล้วนะแต่เลือดยังไม่หยุดไหลเลยค่ะ

ใช่ไงคะหลายคนบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้น
ผัววิ่งไล่แทงเมียพี่อุ๋ย
เขาบอกเอายังไงอะไหนไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเลยแล้วอีท่าไหนมาวิ่งไล่แทงกันแบบนี้

ตอนนี้นาทีชีวิตตรงนี้คือเธอหมดสติไปแล้ว
หลังจากวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากบ้านใกล้เคียงอะค่ะที่คอนี่เลือดนี่ไหลอาบ
ไปหมดเลย เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวเธอส่งไปที่โรงพยาบาลคง แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาทันที เพราะว่าอาการสาหัสมากนะคะ ถูกแทงที่คอแขนซ้ายขวาแล้วก็ตัวอีกหลายแห่ง เนี่ย เห็นเสื้อเสื้อจากสีขาวเป็นสีแดงอะพี่อุ๋ย เลือดอาบเลยจริง ๆ อืม
คนก่อเหตุคือสามีค่ะนายสุเมฆอายุสามสิบเจ็ดปีเท่ากัน
หลังเกิดเหตุตำรวจก็คุมตัวเอาไว้ได้ พร้อมกับมีดที่มีผ้าสามสีพันอยู่ด้วย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่สพคงนะคะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุจริงเนี่ยคือสองทุ่มเก้านาทีเมื่อวานนี้
นี่นี่คือสามีนะฝั่งซ้ายเนี่ย
คือเขาบอกว่าประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้
ตัวเขากับภรรยาเนี่ยอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่ฝ่ายสามีคลั่งอะไรก็ไม่รู้
อืม คว้ามีดได้ก็ไล่จ้วงแทงภรรยาเลย
เข้าคอก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยแขนแล้วก็ตามด้วยตัว
ภรรยาก็วิ่งหนีตายออกมานอกบ้านเลยค่ะ
วิ่งไปที่บ้านหลังนึงที่เขาเหมือนเห็นว่ามีคน
เพราะเขากำลังจัดงานฉลองอาถิกันอยู่อะ

ทุกคนในบ้านนั้นก็ตกใจรีบโทรเรียกกู้ภัย
เรียกตำรวจมาช่วยเหลือนะคะ ทีมข่าวเราไปคุยกับ
กู้ภัยรื่นจิตอาสาคุณสุธวีค่ะเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ก็รีบเดินทางไปจุดเกิดเหตุทันทีตอนไปถึงเนี่ยโอ้โหเห็น
เลยว่าคุณปาริชาตินี่แผลเต็มตัวไปหมดเลย

แล้วตอนที่เขาไปถึงคุณปริชาติหมดสติไปแล้วอะค่ะ
ก็เลยทำได้แค่รีบส่งพยาบาลให้เร็วที่สุด

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเห็นสามีวิ่งถือมีดไล่แทงภรรยา

ปกติผัวเมียคู่นี้ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ

คนเป็นเมียที่ถูกไล่แทงเนี่ย

ว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุประมาณสักสองถึงสามวัน
อยู่สามีมีอาการแปลก

เธอก็บอกไม่รู้เพราะอากาศร้อนหรือเปล่า
ก็เลยมีอาการแปลก
ถูกแทงที่เป็นภรรยา วิ่งออกมา
บริเวณนั้นเขาจะมีงานหมอลำนะครับ
แล้วก็จะวิ่งออกมาให้คนที่อยู่ในงานช่วย

ที่เขาบอกว่าสามสี่วันแต่เข้าหน้าร้อนมาเนี่ย

คือพูดแบบ รุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ทีมข่าวเราก็เลยไปที่บ้านที่จัดทำบุญ

ที่เป็นกลุ่มแรกที่ภรรยา

ก็อุ้ยชาวบ้านกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องเมื่อคืนอยู่เลย
ก็เลยถามว่าพี่ตกลงเรื่องมันเป็นยังไง

เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

สามีภรรยาคู่นี้นิสัยดีมากนะ

แม้แต่ตัวสามีเองที่เป็นคนก่อเหตุไล่แทงเมียเนี่ย

แต่ไม่เคยระรานใครเลย

อยู่ผัวก็มีอาการผิดปกติไป

เหมือนมีคนจะจ้องทำร้ายเมียตลอดเวลาผัวชอบพูด
ขับรถบรรทุกไปเหยียบงูตาย

มันเป็นงูเจ้าที่นี่แหละ
บอกเอ้าพระแล้วต้องทำยังไงดีเจ้าคะ

พระบอกอืมไปสร้างศาล
ไปสร้างสารเจ้าที่ให้งูตัวนี้เลย

เธอบอกอืมกำลังจะสร้างอยู่แล้วเชียว
ครับ ผัวคลั่งก่อนโดนไล่แทงก่อนค่ะ
ไปคล้องตอนนี้ใจปกครอง แต่ว่าไปไปเหยียบมือเจ้าที่เขา จะโทษ ว่ายังไงเนี่ย อืมไปไปเหยียบเสร็จแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ไปแก้แก้อะไรใช่ไหมอ๋อไม่รู้ตัวเอ่อเขาว่าจะไปสร้างศาลให้มาอะไรนะ วัน พุธวันพุธนี่นะ อ๋อก็เลยยังไม่ คือคือเขาไม่รู้ตัวนะครับ ครับ เอา วันวันพุธจะ ถึงนี่นะ ว่าให้เสร็จงานนี่กันเลย
ท่านสร้างถ้ำครับ แต่หลายคนก็ไม่เชื่อไงว่า

ลุ้มคลั่งนี่ส่วนใหญ่ดูจากข่าวมันหลายสาเหตุนะ
มีหลายอย่างฮะอาการจิตประสาทก็มี
อาการทางจิตเออหรือเหล้ากินเหล้าหนักก็มีเหมือนกันอะหลอนอะไรอย่างเงี้ย

เราเลยลงพื้นที่บ้านคนเจ็บก็คือบ้านของคุณปริชาติฝั่งภรรยาเนี่ยค่ะ
ก็ไปเจอกับเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
ก็สองผัวเมียคู่นี้ก็อย่างที่ทุกคนพูดนั่นแหละ
อยู่กินกันมาหกปีรักกันดีไม่เคยทะเลาะกันเลย
ก็แหม่มีปากเสียงกันบ้างตามภาษาผัวเมีย

แต่ว่าช่วงสัปดาห์ก่อนผัวมีอาการแปลก
เหมือนคนหลอนเหมือนคนสติไม่ดีจริง
มีลูกน้ำกันกี่คน มีลูกน้ำกันสองคน สอง จ้าคนแรกมันก็ขึ้นปหนึ่งแล้ว ตอนตอน

ทีนี้จังหวะที่เรากำลังคุยกับเพื่อนบ้านอยู่อะค่ะ

ว่าตอนนี้คนเจ็บอาการเป็นยังไงบ้าง
ผู้สื่อข่าวเราก็ได้คุยกับคุณแม่ของคนเจ็บนะคะ

หมอให้มาพักฟื้นห้องปกติแล้ว

ที่ผ่านมาก็รักกันดีไม่เคยทะเลาะกันจริง

แม่บอกลูกเขยแม่ปกติไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเลยนะ

แต่ห้าวันก่อนลูกเขยไปหาหมอ
หมอบอกว่ามีอาการทางประสาท

น่ะอยู่บ้านเฮาเนี่ย เพิ่น

เสพอิหยังบ่แม่ คือพวกกินเพิ่นกินเหล้ากินแต่เหล้าเนาะอ้อย กินแต่เบียร์ กินแต่เหล้าแต่เบียร์กินแต่เบียร์แต่ยานี่
มีเอาไปตรวจเอาไปตรวจโรงพยาบาลแล้ว เอาไปตรวจโรงพยาบาลคนตรวจให้แล้วก็บ่มียาเสพติด แม่

ทางคดีความก็ให้ตำรวจจัดการก็แล้วกัน

ส่วนทางคดีเดี๋ยวตำรวจต้องรอผลการตรวจสอบ
พวกสารเสพติดหรือว่าอาการทางจิตประสาทนะฮะ
เห็นบอกทางฝั่งของผู้ก่อเหตุก็ยังให้การวกวน